และเริ่มมีการคุยกันอย่างจริงจังว่า
จะเอายังไงกับประเทศที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
นั้นการเลือกตั้งอย่างเดียวมันไม่เป็นทางออก
แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลือกตั้งแล้วจะเป็นทางออกนะ
ฉะนั้นตอนนี้คือเป็นภาวะที่ทุกคนควรต้องถอนฟืนออกจากกองไฟ
ไม่ใช่เร่งโหมไฟเพื่อให้ไฟมันไหม้กองทัพทั้งสองฝ่าย
เปิดโต๊ะคุยกันเดี๋ยวปิดห้องแล้วก็รัฐประหารอีกนะฮะ

คุณจะให้ผมเลือกคุณเป็นนายกต่อไปอีก สี่ห้า ปี โดยไม่พูดความในใจเลยเหรอ?
ใจคอจะไม่ให้ผมรู้เลยว่าคิดอะไร
พลเอกประยุทธ์คิดอะไรนี่จะไม่บอกกันเลยเหรอ

คือเราอยู่ภายใต้ลุงตู่มาเนี่ย

ข้อดีที่สำคัญที่สุดคือเสถีย
รภาพ เลคุยกับผมเลบอกเราอยู่ภายใต้ร่มเงาทหารเนี่ย ร่มเงาคือมันเย็น อืม
มันอยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่คือมันเย็นนึกออกไหมฮะแต่ต้นไม้เนี่ย
หรือว่าความคิดผู้คนในประเทศมันจำเป็นต้องอาศัยแสงแดด ถ้าคุณไปปลูกหญ้า
ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือปลูกไม้ทุกชนิดใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วมีร่มเงาเนี่ย
มันเย็นจริงแต่ต้นไม้มันจะไม่งอกงามต่อ ไม้เล็กไม้น้อยมันจะไม่งอกงามต่อ
ต้นไม้ใหญ่มันใหญ่แค่ไหนแล้วร่มมันมากแค่นั้นแม้กระทั่งย่าธรรมดามันยังไม่งอกเลย อืม
ข้อดีคือมันเย็นมันเป็นต้นไม้แต่มันอยู่ได้ต้นเดียวนะแล้วมันใหญ่มากนะ
ไม้เล็กไม้น้อย ภายใต้ร่มเงามันจะไม่เจริญเติบโต แล้วคุณจะสร้างไม้เล็กไม้น้อยพันไม้ที่หลากหลาย
ขึ้นมาได้ยังไงภายใต้ร่มเงา ของรัฐบาลทหาร ฉะนั้นรัฐบาลทหารต้องเข้าใจว่าวันหนึ่งมันมีเสถียรภาพจริง
แต่ไม้เล็กไม้น้อยพันไม้ต่างๆมันจำเป็นต้องเติบโตขึ้นมาหลังจากที่มันอยู่ภายใต้ร่มเงาแล้ว
เขาก็ต้องโตเข้าไปหาแสง ไม่ใช่โตเข้าไปหาร่มเงาเพราะเขาโตไม่ได้
ถ้าเข้าใจบทบาทตัวเองว่าภารกิจในการรักษาเสถียรภาพมันควรจะยาวแค่ไหน

แต่ถ้าไม่เข้าใจภารกิจว่าการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงมันควรอยู่นานแค่ไหน
แล้วไปอยู่ยาวเนี่ยวันดีคืนดี
พายุใหญ่มันจะถอนรากถอนโคนต้นไม้ใหญ่
เพื่อให้ไม้เล็กไม้น้อยมันได้เติบโต

แต่สังคมที่ฉลาดเขาไม่ปล่อยให้เกิดไฟป่า
ที่จะต้องโค่นหักโค่นต้นไม้ใหญ่
นั้นต้นไม้ใหญ่ต้องรู้ว่าเวลาลมแรงมาเนี่ย
ไอ้พวกยอดหญ้ามันไม่ได้ตายนะ อืม
ไอ้ที่หักโค่นทุกครั้งในประวัติศาสตร์คือต้นไม้ใหญ่นะ
แต่นี่คือสิ่งที่ต้นไม้ใหญ่ต้องระวัง
คุณเป็นต้นไม้ใหญ่ คุณทานแรงลมสูง

แต่เวลาหักโค่นในประวัติศาสตร์
ที่โค่นคือ ต้นไม้ใหญ่มิใช่ใบหญ้าอืม

ว่าเมื่อไหร่ต้นไม้ใหญ่ควรให้รากหญ้าเติบโต
ถ้าต้นไม้ใหญ่ไม่ให้รากหญ้าเติบโต

ถ้าต้นไม้ใหญ่รู้เวลาของตนเอง
ต้นไม้ใหญ่ก็ยังยังงามสง่าอยู่เหมือนเดิม
คุณประยุทธ์เนี่ยไม่มีใครมีโอกาสที่นั่งคุยกับแกจริง

ถามคำถามไม่ต้องยั่วยวนกันมาก
ผมยังไม่เคยเห็นท่านนายกประยุทธ์เล่าความรู้สึกในใจจริงๆของตัวเองออกมาเลย
ท่านพูดหน้าจอวันศุกร์เหมือนพูดกับพลทหาร

สิ่งที่คนไทยอยากฟังเนี่ยแล้วคุณประยุทธ์ควรทำเนี่ย

คนไทยอยากรู้ว่าลุงตู่ที่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

แบกรับอะไรไว้บ้างและอะไรที่อยู่ในใจ
และถ้าลุงตู่จะไปต่ออะไรคือสารที่สำคัญที่สุด

แต่ลุงตู่ควรเอาความในใจออกมาพูดกับประชาชน

แต่ประชาชนควรมีสิทธิ์ที่จะฟังลุงตู่

ลุงตู่ต้องเปลี่ยนวันพูดและเปลี่ยนวิธีการพูด
เพื่อผมก็อยากฟังลุงตู่พูดความในใจ
ผมจะเป็นผู้ฟังที่ดีเพื่อฟังลุงตู่

อยากรู้ว่าลุงตู่คิดอะไรในใจจริง
จริง คุณตู่ไม่เคยสื่อสารข้อนี้
แต่นั้นไม่มีทางจับใจคนได้ถ้าไม่สื่อสารความในใจ

ปราศัยมันเป็นการพูดอีกแบบหนึ่ง

คุณจะให้ผมเลือกคุณเป็นนายกต่อไปอีก สี่ห้า ปี

ใจคอจะไม่ให้ผมรู้เลยว่าคิดอะไร
พลเอกประยุทธ์คิดอะไรนี่จะไม่บอกกันเลยเหรอ แล้วจะให้เลือกต่อเหรอ คุณทักษิณผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาเยอะนะ แล้วในเดือนที่ผ่าน อืม ครับ
ใช่ค่ะ

แล้วมันก็มีแรงสั่นสะเทือนตามมานะ
สิ่งที่น่าสนใจคือคนระดับคุณทักษิณที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองสูงขนาดนี้
ผ่านแผ่นดินไหวสึนามิทางการเมืองมารุนแรงขนาดนี้
คล้ายๆลุงตู่คือในใจคิดอะไร
คุณทักษิณประคับประคองหัวใจตัวเองมาได้ยังไง อืม

คุณทักษิณอาจจะคิดแต่มีคนเกลียดอีกครึ่งแผ่นดินนะ

บนรอยต่อรอยแยกของแผ่นดินคนรักครึ่งหนึ่งคนเกลียดครึ่งหนึ่งนะ

ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะฟังความคิดที่อยู่ในใจคุณทักษิณว่า
คุณทักษิณที่ยังไม่เลิกเล่นการเมือง
และยังมีบทบาทสูงมากในการชี้อนาคตประเทศไทย
อะไรคือความในที่อยู่ลึกที่สุดของคุณทักษิณ
ฉะนั้นถ้าอะไรคือความในของลุงตู่ที่อยู่ลึกที่สุดในใจแบบนั้น
อะไรคือความในที่อยู่ลึกที่สุดในใจคุณทักษิณแบบนี้
คนมันถึงจะเห็นหัวใจของคนทั้งคู่ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง
ถ้าไม่เห็นหัวใจ คู่ขัดแย้งทางการเมืองแล้วมันจะคุยกันแล้วไปต่อยังไง
ประชาชนก็เห็นแต่ลมปากของทั้งสองฝ่ายที่สาดซัดกันไปมา
เราก็ลงไปอยู่ในเกมของโซเชียลมีเดียแล้วก็ด่ากันไปมาทั้งสองฝ่าย
มันไม่เห็นว่าแล้วหัวใจจริงๆของพวกแม่ทัพในกองทั้งหมดคิดอะไร อืมครับ
ถ้าจะไปต่อได้สองฝ่ายต้องหัวใจมาคุยกัน ว่าอะไรคือหัวใจของความขัดแย้ง
อะไรคือความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองอะไรคือความหวาดระแวงต่อฝ่ายตรงข้าม
อะไรคือความกังวลที่มีต่อข้าศึก อะไรคือความห่วงใยต่อพรรคพวกตัวเอง
ถ้าไม่เอาผลประโยชน์สูงสุดของทั้งสองฝ่ายมาคุยกันบ้านเมืองจะไปต่อยังไง
ผมอาจจะไม่ได้มีคำถามกับคุณธนาธรมีแต่ความห่วงใย
คือถ้าสองฝ่ายมีฝ่ายคุณประยุทธ์คุณทักษิณอย่างที่เรารู้กันทางการเมือง อืม
ยังยุทธหัตถีแล้วยังหาทางออกไม่ได้ โดยเนื้อแท้และสังคมมีความต้องการที่จะมีทางออกใหม่ อืมอืม

นั้นคุณธนทรโผล่ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งฝากความหวังไว้ที่คุณธนาธร
เด็กรุ่นใหม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยอาจจะเป็นทางออกหรือเป็นทางเลือกที่จะทำให้ไปต่อได้
นั่นเป็นธรรมดาที่คะแนนคนรุ่นใหม่ที่จะเทไปที่คุณธนาธรค่อนข้างสูง อืม
นึกออกไหมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องยอมรับฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปทำลายคุณธนาธร
ต้องรักษาเขาไว้เพื่อให้เป็นทางเลือกอีกสายหนึ่งแต่คำคำถามคือคุณธนาธรก็ยังไม่ได้มีความ เคลียร์ทางความคิดว่าคุณธนาธรเป็นทางเลือกที่สามจริงๆหรือเปล่า ที่แตกต่างจากสองทางเลือกคุณธนาธรไม่ไปทางคุณประยุทธ์ละนี่อืม
ความหวาดระแวงก็คือ คนก็คิดว่าคุณธนาธรจะไปทางคุณทักษิณหรือเปล่า หรือว่าจะไปยิ่งกว่าคุณทักษิณ
ฉะนั้นฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายที่ถือหางลุงตู่หรือคุณประยุทธ์ก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำลายคุณธนาธร อืมอืมอืม
นั่นถ้าคุณธนาธรสามารถตอบข้อ ติดค้างคาใจของยุคสมัยทั้งหมดว่าคุณธนาธรจะไปทางไหน
จะย้อนกลับไปไกลขนาดนั้นไหมหรือว่าคุณธนาธรจะสร้างอนาคตใหม่สมชื่อพรรคจริงๆเนี่ย
อันนี้มันจะเคลียร์ความกังวลสงสัยความหวาดระแวงในใจของผู้คนไปได้มาก
คุณธนาธรมีความจำเป็นต้องนั่งคุยนิ่งๆ แล้วเคลียร์ข้อขัดแย้งในใจที่ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าศัตรูทางการเมืองเขาถามคุณเนี่ย
ถ้าเมื่อไหร่คุณเคลียร์ได้คุณไปต่อได้คุณจะเป็นทางเลือกที่สามเป็นอนาคตใหม่จริงๆ
แต่ถ้ายังเคลียร์ไม่ได้จะกลายไปเป็นคู่ขัดแย้งใหม่ไม่ใช่อนาคตใหม่ ทำยังไงที่จะเป็นอนาคตใหม่ไม่ใช่เป็นคู่ขัดแย้งใหม่
ผมมองแบบคนสังเกตการณ์ ผมไม่ได้ถือหางลุงตู่ แล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องไปทำลายลุงตู่
ผมไม่ได้ถือหางฝ่ายคุณทักษิณแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำลายหรือไปเชียร์คุณทักษิณเช่นเดียวคุณธนาธร
เรามองแบบคนนั่งดูการแข่งขันมองปรากฏการณ์ทั้งหมด แล้วก็เห็นว่าอะไรเป็นปัญหาอะไรเป็นทางออก
มองด้วยความปรารถนาดีกับทุกฝ่าย มองด้วยความปรารถนาดีกับบ้านเมืองว่าทำแบบนี้บ้านเมืองจะมีทางออกทำแบบนี้บ้านเมืองจะไม่มีทางออก
และที่พูดไปนี่คือข้อเสนอที่คิดว่าเฮ้ยเราค่อยๆคุยกันแล้วบ้าน เมืองจะมีทางออก อืม
ถึงที่สุดมันต้องคุยกันนะเพราะเลือกตั้งอย่างเดียวก็ไม่เป็นทางออกนะ เลือกตั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีความสุข จริงไหม
ฝ่ายคุณประยุทธ์ชนะลุงตู่กลับเป็นนายกอีกสี่ปีห้าปีถามว่าฝ่ายตรง ข้ามมีความสุขเหรอไม่มีความสุขแล้วเขาจะทำให้ลุงตู่มีความสุขเหรอ อืม
ลุงตู่จะเป็นนายกที่ทุกข์ทรมานมากในช่วง สามสี่ ปี ถ้าได้เป็น หลังจากนี้ต่อให้ฝ่ายเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายก หลังจากนี้
ไม่ว่าคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติหรือใครจะขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยถามจริงๆอีกฝ่ายเขามีความสุขเหรอ เขาไม่มีความสุขนั้นเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คุณมีความสุข ไม่มีหรอกฮะ
คุณธนาธรขึ้นมาเป็นนายกในรอบนี้เนี่ยถ้าสมมติได้เป็นจริงๆนะ คุณธนาธรจะเป็นนายกที่ทุกข์ทรมานมาก และมันมีเหตุผลอะไรที่เราเลือกผู้นำเพื่อไปเผชิญความทุกข์ทรมาน นั้น สมมุตินะฮะ
การเลือกตั้งอย่างเดียวมันไม่เป็นทางออกแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลือกตั้งแล้วจะเป็นทางออกนะฉะนั้นมันจำเป็นต้องมีการเลือกตั้งและเริ่มมีการคุยกันอย่างจริงจังว่าจะเอายังไงกับประเทศที่มันเต็มไปด้วยความขัดแย้งเช่นประเทศไทยในปัจจุบัน เปิดโต๊ะคุยกันเดี๋ยวปิดห้องแล้วก็รัฐประหารอีกนะฮะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หนึ่งการรัฐประหารไม่ง่ายขนาดนั้นอาจจะมีอีกก็ได้แต่มันจะไม่ง่ายเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่จะรักษาเสถียรภาพหลังจากรัฐประหารได้ การคุยกัน อืม ครับ
มันก็ไม่ใช่การเปิดโต๊ะแล้วคุยกันถ่ายทอดสดผ่านสื่อ
อันนั้นมันเป็นการดีเบตหาเสียงเรียกเรียกเรตติ้งกันเปล่าๆ
แต่การคุยกันในระดับลึกที่สุดมันจำเป็นต้องมี
แล้วมันจำเป็นต้องคุยแล้วสื่อสารกับประชาชนด้วย
ไม่ใช่ชนชั้นนำไปปิดโต๊ะปิดห้องแล้วก็สนทนากันในห้องเงียบๆ
แล้วมาบอกประชาชนว่าเราคุยกันแล้วเป็นอย่างนี้แล้วนะ

แม่ทัพนายกองต้องคุยกัน แล้วต้องสื่อสารกับประชาชนทั้งหมด
ว่าโอเคประเทศเราเผชิญปัญหาแบบนี้
ถ้าเราคุยกันแบบนี้ ประชาชนอยู่ตรงไหนตรงสมการอืม
คือทุกคนต้องมีที่ยืนในสมการแห่งการคุยกัน

แล้วประชาชนเขาไม่ get ด้วยเขาก็ถล่มคุณทางโซเชียลมีเดียทั้งสอง ฝ่าย ใช่
คุณก็ตายอยู่ดี ฉะนั้นมันเป็นการคุยกันในทุกระดับของสังคม

แต่ถามว่าภาวะแบบนี้คุยกันได้ไหม
เกลียดชังกันขนาดนี้ฟ้องร้องกันขนาดนี้
โซเชียลมีเดียปล่อยข่าวลวงข่าวเท็จทำลายขนาดนี้ อืม

และการที่นำตัวเองไปถึงศาลมันคุยกันไม่จบหรอก ใช่ฮะ
มันมีความโกรธกันแล้วมีความแค้นกันแล้ว ครับ

มันอยากจะพิฆาตฝ่ายตรงข้ามด้วยกฎหมาย

การสนทนาจะเบาลง เราก็ไม่อยากคุยกันอืม
ทุกวันนี้ทุกฝ่ายใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ

แต่ทางออกไม่มี มีแต่คดี

หรือมันจะสงบสุขอีกสักกี่ปีฮะฟันธง

เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่ แต่เรายังไม่รู้ว่า

อยู่แบบเนี้ย ซึ่ง คำถามคือ อืม
เราจะอยู่ในภาวะแบบนี้ไปอีกกี่ปี

ฉะนั้นตอนนี้คือเป็นภาวะที่ทุกคนควร

ไม่ใช่เร่งโหมไฟเพื่อให้ไฟมันไหม้กองทัพทั้งสองฝ่าย

ซึ่งในที่สุดมันจะมอดไหม้พวกเราทั้งหมดใน สังคมไปพร้อมกันอืม

เราอยู่ในสถานการณ์ประเทศที่มันไม่มีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย

จริงมันควรมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นความมีความสุขอา
ถ้าคุณได้ขนาดนี้แต่มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครมีความสุขเลยในประเทศ
มันต้องมีอะไรผิดบางอย่างในประเทศเรา เพราะไม่มีใครมีความสุข
สถานการณ์ที่ดีที่สุดคือเราได้คำตอบแล้วทุกคนมีความสุขกันทุกฝ่าย
หรืออย่างน้อยก็มีฝ่ายหนึ่งมีความสุขมากกว่าฝ่ายหนึ่งนิดนึง
แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายหรือว่าทุกฝ่ายไม่มีใครมีความสุข
เลยคุณไปดูหน้านักการเมืองที่ออกมาปราศัยสิ มันมีหน้าใครมีความสุขและมีความหวังบ้าง อืม น่าสิ
ตัวละครทั้งหมดหน้าตาอมทุกข์ทั้งนั้น นี่เราเลือกคนทุกข์มาเป็นผู้นำนะ
ผู้นำสำหรับยุคใหม่ต้องเป็นผู้นำประเภทไหน?
มันต้องผู้นำที่เห็นคนเป็นคน ไม่ใช่คนเป็นผู้ปกครอง
และต้องเห็นคนที่เท่าเทียมกัน เขากับเราต้องเท่ากัน
เราต้องเข้าใจความหลากหลายความแตกต่างหลากหลาย
ต้องเคารพความแตกต่างหลากหลาย เพราะคนมันถูกสร้างมาให้ไม่เหมือนกัน
แล้วต้องเข้าใจความแตกต่างหลากหลายในระดับโลก ว่าโลกก็ถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน
ต้องเข้าใจความรู้สมัยใหม่ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็ว มันต้องการชุดความรู้ใหม่
ต้องเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีว่าโลกจะนำพาเราไปสู่จุดไหน
เพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก เร็วกว่าภูมิปัญญาเราลำพังจะทำความเข้าใจได้
แล้วเมื่อมีความเข้าใจเหล่านี้ต้องมีความเมตตากับผู้คน เพราะไม่ใช่ทุกคนจะปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงได้
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันกับเรา ทุกคนเห็นต่างกับเราได้
ถ้าไม่มีความเมตตาไม่มีความรักให้กับผู้อื่นเนี่ยทั้งมิตรและศัตรูของตัวเองฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ถ้าไม่ อืม
ถ้าไม่มองเขาคือเราเราคือเขาเนี่ยมันจะอยู่กันไปหรอ
ฉะนั้นผู้นำต้องมีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ขั้นสูง ของความเป็นผู้มีปัญญาขั้นสูง และความมีคุณธรรมขั้นสูง
แล้วก็ต้องวิสัยทัศน์ขั้นสูง คือมันรวมคุณสมบัติขั้นสูงไว้ด้วยกันถึงจะนำพาประเทศรอดได้ อืม
ฉะนั้นถ้าไม่ได้คนที่มีคุณสมบัติขั้นสูงเหล่านี้มาเป็นผู้นำประเทศมันก็ตกเรตติ้งคุณภาพมันต่ำลงโดยอัตโนมัติ
ฉะนั้นถ้าอยากเป็นผู้นำช่วยนำเสนอคุณภาพขั้นสูงของความเป็นมนุษย์ให้ดูหน่อย
ช่วยเล่าให้หน่อยว่าคุณภาพขั้นสูงของความเป็นมนุษย์ที่จะปกครองประเทศมันมีอยู่จริงในตัวพวกท่าน
เราถึงจะวางใจว่าอ๋อเราได้วางอนาคตของประเทศไปไว้ในมือคนที่ปลอดภัยแล้วนะ ครับ
ที่จะไม่ไม่ทำประเทศให้มันแตกหักเสียหาย ผ่านความขัดแย้ง ผ่านความล้าสมัย ผ่านความใจแคบ ความเกลียดชัง
ความไม่รัก ความอยากจะทำลายล้างความไม่มีเมตตา มันต้องการคุณสมบัติขั้นสูงจริงๆในยุคต่อไปอืม